วันนี้นะคะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ออกไปจากพื้นที่นะคะที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามประตู
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเหตุเผชิญหน้ากันจนทำให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายนะคะเชิญ
ค่ะการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารแล้วก็ลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามประตูสี่นะคะ
ก็นำมาซึ่งการเจรจาระหว่างทหารแล้วก็ตัวแทนของลูกศิษย์วัดถึงสามครั้งค่ะ
โดยผลการเจรจาล่าสุดค่ะทหารได้ตัดสินใจที่จะปิด
ไม่ให้มีการลำเลียงเสบียงแล้วก็ผ่านเข้าออกจุดนี้นะคะ
หลังจากที่พบสิ่งผิดปกติที่บริเวณประตูสี่ค่ะ
เกิดเหตุเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่และพระสงฆ์ค่ะ
ที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามเชื่อมต่อกับประตูสี่
เจ้าหน้าที่ได้พยายามขอคืนพื้นที่เพื่อจะนำกำลังเข้าไปในวัดค่ะ
แต่ว่าลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายได้นำแท่นคอนกรีต
และตู้คอนเทนเนอร์มาขวางกั้นไว้ค่ะ
พร้อมกับได้มีการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะขึ้นไปบนสะพานค่ะ
แต่กลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะคะได้ผลักดันเจ้าหน้าที่ลงมา
ทำให้ตำรวจตกสะพานได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนายค่ะ
ทั้งนี้ค่ะนำมาซึ่งการเจรจานะคะโดยการเจรจาครั้งที่หนึ่งค่ะ
เมื่อเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะโดยใช้เวลากว่าสี่สิบห้านาทีค่ะ
ตัวแทนของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะต้องการให้ถอนกำลังทหาร
ออกไปจากพื้นที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่ง
ที่สามารถเข้าไปยังจุดสำคัญของวัดพระธรรมกายได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ยอมถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ตามข้อเรียกร้องค่ะ
ทางนี้ค่ะได้มีการเจรจากันอีกสองครั้งนะคะ
เพื่อให้ทหารส่งตัวแทนเข้าไปตรวจสะพานข้ามคลองสาม
แต่พบว่ามีการให้พระสงฆ์ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงข้างประตูสี่ค่ะ
ทหารเลยตัดสินใจยกเลิกข้อเสนอทั้งหมด
แล้วก็มีคำสั่งปิดเส้นทางดังกล่าวค่ะ
ไม่ให้พระสงฆ์และลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนำเสบียงลำเลียงผ่านจุดนี้ค่ะ
ก็ได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องนำกำลังเข้ามาในครั้งนี้
จากก่อนหน้านี้ค่ะมีเศษดินและก้อนหินร่วงหล่นลงมาจากบนสะพาน

แล้วก็มีรถยนต์ได้รับความเสียหายจึงนำกำลังเข้ามาตรวจสอบว่า
สาเหตุใดจึงมีเศษหินและก็เหตุเศษดินค่ะ
ตกร่วงลงมาจากบนสะพานค่ะ
ส่วนความคืบหน้าการนำตัวพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสค่ะ
ให้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรคลองห้า
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในการฝ่าฝืนคำสั่งคอสชค่ะ
หลังจากไม่มารายงานตัวกับกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
โดยพระสนิทวงศ์ก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะ
ก่อนจะขึ้นไปยังห้องประชุมเพื่อสอบปากคำ
ขณะที่พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรคลองห้า
เปิดเผยว่าวันนี้นำตัวพระสนิทวงศ์ไปขออำนาจศาล

เนื่องจากหมดเวลาราชการทำให้ประกันตัว
ในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็นัดหมาย
เพื่อไปฝากขังใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ด้านนายองค์อาจธรรมนิษฐาค่ะ
โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ได้เดินทางมาให้กำลังใจพระสนิทวงศ์
ที่ตำรวจภูทรคลองห้าเช่นกันค่ะ
พร้อมปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ

รู้สึกดีใจที่ได้เจอกับผู้สื่อข่าว
หลังจากที่ได้รับประกันตัวไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนสถานการณ์โดยรอบวัดพระธรรมกาย

สถานการณ์ก็ยังคงไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นค่ะ
หลังจากมีการเผชิญหน้ากันที่บริเวณประตูสี่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจก็ยังคุมเข้ม
ไม่ให้มีการนำบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามานะคะ
พร้อมกับตึงกำลังบริเวณประตูสี่อย่างเข้มข้นค่ะ

รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ